เดี๋ยวไปดูเรื่องต่อไปกันดีกว่าเป็นเรื่องของการค้นพบสมุดข่อยโบราณ
เก่าแก่มากเลยแล้วในสมุดข่อยเล่มนี้บันทึกเรื่องราวประวัติศาสตร์อะไรบ้างไปดูค่ะ
ตามมาเลยเจดีหลวงปู่ล่านะคะวัดศรีสว่างม่วงน้อยหมู่ห้าตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม
นายอำเภอโกสุมพิสัยผู้ทรงคุณวุฒินะคะอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม
ประธานสภาวัฒนธรรมเทศบาลโกสุมพิสัยเข้าพบกับพระอธิการสุวัฒน์ อาสพยชโยนะคะ
เจ้าอาวาสวัดศรีสว่างม่วงน้อยขอทำการอนุญาตเปิดรังไม้โบราณหนึ่งร้อยกว่าปี
เปิดขึ้นแล้วก็พบพบพบพบ
คัมภีร์ใบลานยาวเลย

มัดไว้เป็นห่อจำนวนเยอะมาก
แล้วจากนั้นก็ไปพบพบพบพบ
นี่สมุดคอยที่ทำด้วยกระดาษคอยพับเป็นชั้นสีดำ

เขียนตัวหนังสืออัคระด้วยช็อก
เขียนไว้สองด้านของสมุดคอย
ยาวประมาณสิบเจ็ดพับ

เป็นสมุดข่อยโบราณเล่มสีดำเลย
บันทึกเหตุการณ์เรื่องราวคำสอนต่าง
ข้อความที่เขียนเอาไว้น่าจะเกี่ยวข้องกับกับ
กับอำเภอโกสุมพิสัย
เมื่อหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีที่ผ่านมา

ยัง โอ้ตื่นเต้นทั้งเขา มา ก็
จริงเป็นเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของโกสุมพิสัยนะ
สมุดคอยโบราณนี้เขียนด้วยช็อกนะคะ

ภาษาไทยคุณอายุร้อยกว่าปีก็คือ

ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นสมุดข่อยที่อยู่ในสมัยรัชกาลที่ห้า

ประธานสภาวัฒนธรรมเทศบาลโกสุมพิสัย
พูดถึงเรื่องนี้กันดีกว่าค่ะ
มีหนังสือโบราณฉบับหนึ่งอยู่ที่วัดบ้านม่วงน้อย
ก็เลยก็เลยเรียนท่านในอำเภอเราก็เลยนัดหมายกันมา
วันนี้แหละค่ะก็เปิดจากตู้พระไตรปิฎก

จดหมายฉบับนี้เป็นเรียกว่าอะไรคะ

เป็นภาษาที่เราสามารถอ่านอ่านได้บ้างไม่ได้บ้าง

เพราะฉะนั้นมองเห็นแล้วว่ามีตัวหนังสือ
มีตัวเลขตัวหนึ่งที่เขียนไว้ว่าหนึ่งหนึ่งห้านะท่าน

เห็นไหมคะตัวหนังสือบางอย่างอ่านได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ
มาพิสูจน์ทั้งสมุดคอยแล้วก็ใบลานเลย
พร้อมทั้งรังที่เก็บรักษาด้วย
เพราะว่ารังเอหีบนี้เป็นไม้เก่า
ที่มีการลงรักปิดทองเอาไว้รอบกล่องเลยแบบโบร่ำโบราณเลย
ให้ทางสำนักโบราณคดีเข้ามาพิสูจน์ดีกว่าว่าสมุดข่อยเล่มนี้
บันทึกข้อความอะไรที่เป็นเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ต่ออำเภอโกสุมพิสัยบ้าง

มาดูซิว่ามีอายุทั้งหมดจริงแล้วกี่ร้อยปีแล้วนะคะ
นี่เป็นเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ